คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแล้
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ
เธอมาในนี้ใจพี่เสื่อมโทรม เดี๋ยวขยับขึ้นกันก่อนปึ๊บ พร้อมค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ โอ้โหนี่ขนาดนอนร้อง น้ำเสียงยังไม่ธรรมดาและชอบท่อนสุดท้าย การให้จังหวะลูกคอมากมีการทุบ นอน

ตอนที่เต้นเบรกแดนนั้นตอนนั้นชอบร้องเพลงอะไรฮะคุณจอร์ด
เต้นเบรกแดนซ์เพลงที่ชอบมากๆ ผมอยู่ในยุคไมโคร
ไมโคร อำพลลำพูน โอ้โหยุคเดียวกันแหละ คุณอำพล อัศนีวสันต์

แบบ เอาไปเลย ก็ผมก็เป็นแฟนบุญชูทุกภาคเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงนะฮะ ระหว่างที่พี่จอร์จร้องเพลง
คุณพ่อก็มีรอยยิ้มดูอย่างมีความสุข เวลาอยู่บ้าน
ปกตินอกจากฟังธรรมะแล้วเขาทำเพลงบ้างไหมคะพี่จอร์ดเนี่ย?
ร้องเพลงกันสองคนเลย ผมก็ร้องเขา ก็ร้อง อ๋อร้องเพลง พึ่ง
จริงคุณพ่อร้องทุกวัน แต่ตัวผมเนี่ยเพิ่งกลับมาร้อง ค่ะ
จริงๆก็มีรายการนี้ คือมีรายการร้องได้ให้ล้านเกิดขึ้นมา
ก็เลยเห็นช่องทาง ผมก็เลยไปเลือกเอาเพลงที่ผมเคยร้องได้
ลูกทุ่งเนี่ยก็จะมีประมาณอยู่สักห้าสิบเพลง ครับ จริงๆอะ ค่ะ
ผมไม่อยากกลับมาร้องเพลงหรอก เพราะทุกครั้งที่ผมร้องเพลง
แล้วก็จะนึกถึงวันที่ผมเล่นกีต้าร้องเพลงตามร้านอาหารในผับ
แบบเนี้ยก็ปรากฏว่าพอมาร้องเพลงแล้วมันก็เห็นภาพ
มันขึ้นมาในสมอง ก็ร้องไห้ทุกทีเลย ก็เลยไม่อยากจะร้อง ช่วงนั้น
ตอนนี้หัวใจของคุณจอร์จแข็งแรงกว่าเดิม มากทีเดียวผมว่าแข็งแรงกว่าผมอีก
พี่คะ นอกจากธรรมะแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่บำบัดหัวใจเราได้ชะงักงันนะ
ก็คือเสียงเพลงนี่แหละ จอร์จนะ ให้เขาไหลไปตาม ห้องหัวใจของเราที่มีทั้งหมดเนี่ย ใช่ครับใช่
ให้มันมีความสุขเย็นฉ่ำไปด้วยเสียงเพลงแล้ววันนี้พี่จอร์ดก็ใช้เสียงเพลง
ร้องให้พวกเราฟัง ให้เราได้มีความสุขและนอกจากเราได้มีความสุขแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ว่าพี่จะประเดิมหมื่นแรกไปอย่างสวยงามได้หรือไม่นะคะ มาดูกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แข่งขันของเราคุณจอร์ดร้องเสร็จไปแล้วนะครับมาดูกันคุณจอร์ด
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ ได้ไหมครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณจอร์จ ร้อง
ใจร้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป่าได้ยินไหมคะเสียงออกมาจากลำคอ
ใจร้าย คุณจอร์ดร้องได้ครับ
ใจเย็น
เสียวเนอะหวาดเสียวนะพี่จอร์ดเนอะแต่เป็นความหวาดเสียวที่น่ายินดี
เพราะว่าตอนนี้ร้องได้แบบนี้รับแล้วหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณจอร์จ
ที่ฝันว่าจะมาออกรายการของเราวันนี้มาออกแล้วแล้วร้องแล้วได้ในเพลงที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณจอร์ดร้องนั่นก็คือเพลงคนหัวใจโทรมของคุณยอดรักสลักใจนั่นเอง
ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งเพลงเป็นไงบ้างครับคุณจอร์ดคิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไหม
ก็ จริงก็กลัวอยู่นะครับ แต่พอมันผ่านเพลงแรกไปได้ ครับ นี่แหละเพลงแรกมันยากที่สุด มันเริ่มมีความหวัง
มากขึ้นว่าจะทำได้สำเร็จ ต้องสำเร็จสิครับคุณจอร์จ ต้องสำเร็จนะฮะทุกคนเอาใจช่วยคุณจอร์จเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ตอนนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ช่วยเชียร์ นี่เชียร์กัน หมดเลยค่ะ นี่ ค่ะ นี่ นี่ฮะทาง บ้านด้วยนะฮะ ทางในนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทางบ้านด้วย ครับ
วันนี้นะครับเราก็พูดคุยกัน นานมาก เรามีเรื่องมาแชร์กันเยอะหน่อยนึง
จนเวลาหมด เวลาหมดก็เป็นผลดีเดี๋ยวให้คุณจอร์จพักด้วยนะครับเดี๋ยวคุณจอร์จต้องมากับเราอีก นะครับ เวลาหมด แล้ว นะคะ ค่ะ
ก็วันนี้ได้สนทนากับพี่จอร์ดนะคะสนทนากันยาวไปนิดนึงนะคะก็ได้คำที่เป็นธรรมะไปเยอะมากที่สุดเลยนะคะ
ก็มีอยู่คำหนึ่งจากคำพูดที่ว่าทุกข์ที่สุดเพื่อสอนให้รู้ว่าชีวิตยังมีคุณค่าที่สุดขอบคุณประโยคนั้นของพี่จอร์จแล้วก็ขอบคุณหลายๆประโยคที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปนะคะ
นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครั้งหน้านะคะคุณผู้ชม
อย่าลืมมาติดตามให้กำลังใจคุณจอร์จนะครับนักสู้ชีวิตหัวใจแกร่งเหลือเกินคนนี้ของเราต่อไปได้ในครั้งหน้านะครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สามสิบสองครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

ใครไหนเล่าจะมาช่วยเราได้
ถ้าเราไม่มีกำลังใจ

วันหน้าถึงไม่มีใครมาหาคุณ
คุณก็จะสู้และไม่ท้ออีกต่อไปเลย
จากการที่เราไม่ท้อแท้จากการที่เราไม่สิ้นหวัง
วันหนึ่งโอกาสจะเป็นของคุณ
คนตายรักจริง
ไม่ปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง
หญิงคนไหน